เอาไปดูสถิติอุบัติเหตุกันเลยละกันนะคะสำหรับตลอดทั้งหกวันเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
มีสถิติอุบัติเหตุเกิดขึ้นเอาวันที่สิบหกเมษายนก่อน ครับ
สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง เสียชีวิต สี่สิบสอง ศพ บาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะคะ
อืมสถิติสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นขับรถเร็ว
รองลงมาเป็นดื่มแล้วขับค่ะ ส่วนยานพาหนะยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ
ที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดทีนี้ถ้ารวมหกวันตั้งแต่สิบเอ็ดถึงสิบหกเมษายนค่ะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย สามพันหกสิบแปด ครั้ง เสียชีวิตไปแล้ว สามร้อยสี่สิบแปด ศพ
บาดเจ็บไปแล้ว สามร้อย ขออภัย สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายนะคะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บสะสมมากที่สุดคือเชียงใหม่ค่ะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือนครราชสีมาแล้วก็อุดรธานีอยู่ที่จังหวัดละสิบห้าศพนะคะ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอด หก วันที่ผ่านมา ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการไปได้ทั้งหมด หกพันสี่ร้อยสามสิบห้า คัน
ดำเนินคดีไปเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
ผู้ขับรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนค่ะ
ทีนี้ตัวเลขที่ออกมาในช่วงหกวันเนี่ยนะครับความจริงเจ็ดวันคือวันนี้วันสุดท้าย
ซึ่งจะแถลงตัวเลขวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายมนตรีหัวหน้าคณะคอสชบอกว่า ไม่พอใจ ไม่พอใจ
คือก็ทำงานกันเต็มที่นั่นแหละแต่ว่า ไม่ควรจะมีความสูญเสียเกิดขึ้น
ก็คืออยากให้เป็นศูนย์นั่นแหละ เดี๋ยวฟังท่านดูก่อนแล้วกัน จิตสำนึกของแต่ละคนสำคัญที่สุดทุกๆเรื่องนะครับความขัดแย้งต่างๆก็แล้วแต่มันอยู่ที่จิตสำนึกว่าต้องการ
บ้านเมืองเป็นอย่างไรสงบปลอดภัยสันติหรือไม่นะ ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทางถนนเหมือนกันทุกคนก็ทำงานอย่างที่เต็มที่
ผมต้องขอขอบคุณเจ้าที่ทุกภาคส่วนรวมทั้งจิตอาสาด้วยนะครับ
ที่ทำงานในช่วงปีใหม่สงกรานต์ไทยนี้อย่างอย่างเข้มแข็ง นะ
ก็ทุกคนก็เสียสละกันมาทุกปีนั่นแหละ ทหารที่แบบที่ชายแดนก็ไม่ได้กลับบ้าน
ทหารที่อยู่ภาคใต้ก็ไม่ได้กลับบ้าน แล้วเจ้าที่ตำรวจที่ต้องดูแลความสุขสงบ
ก็ไม่ได้พักผ่อนอีกนะสรุปแล้วมันก็มาเกิดจากตัวบุคคลทุกคนนั่นแหละนะ
ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันมันจะโทษอะไรได้ล่ะครับ
มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของทุกคนนะนะอืม
คือจะต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่เท่าไหร่จะออกมาตรการขนาดไหน
ถ้าคุณไม่มีจิตสำนึกเลยก็เท่านั้น ใช่เจ้าหน้าที่ออกมาก็เสียชีวิตกันไปอีกด้วยซ้ำ